สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชรพลฝึกใจดีกันเหมือนเช่นเคยนะครับและในค่ำคืนวันนี้
เป็นในค่ำคืนของวันศุกร์ที่เราจะมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมพร้อมกันและธีมในการเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
กลัวแล้วก็สยองขวัญอย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมไปตลอดทั้งเดือนนี้
เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลครับและในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมานั่งเล่าประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล
อยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยครับต้อนรับคุณจิ๊บครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่แจ๊คสวัสดีนะคะ ครับผมมีอาชีพทำงานอยู่ในโรงพยาบาลครับ
และแน่นอนว่าเป็นสถานที่ที่มีการพบเจอเป็นอันดับต้นครับในเรื่องของผีหรือว่าวิญญาณนั่นเอง
มาถึงประสบการณ์ในวันนี้ฮะเรื่องที่คุณจิ๊บจะมาเล่าให้ชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
ชื่อเรื่องที่ว่าคนที่รอ ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องของคนที่เขารอ
คือเราเนี่ยนะคะอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลยค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ
ก็เป็นเรื่องของคนไข้คนหนึ่งนะคะ ซึ่งคนไข้คนนี้พวกเราทุกคนเนี่ยรู้จักเขาดีเพราะว่า
เขาชื่อคุณทิพย์ เขาเป็นโรคที่รักษาไม่หาย จะต้องรักษาอยู่ตลอดเวลานะคะ
ซึ่งพวกเราเนี่ยประทับใจเขาเราจดจำเขาได้ เพราะว่าเวลาที่เขามาโรงพยาบาลเนี่ย
เขาจะมากันสองคนสามีภรรยาเขามีสามีมาดูแลแล้วก็ด้วยด้วยบุคลิกภาพของเขานะคะ
ด้วยรูปร่างหน้าตาของเขานะคะ ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาแสดงออกต่อกันเนี่ย
มันทำให้พวกเราประทับใจคือเขาดูแลกันดี
หลายๆคนก็รู้สึกว่าอุ๊ยชีวิตเขาน่าอิจฉาจังเลยเนาะ
ขนาดเป็นไม่สบายเนี่ยก็ยังมีคนที่ดีมาคอยดูแล
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็จะจดจำเขาได้
เขาเองก็จะจดจำพวกเราได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ย
เหตุมันเกิดเพราะว่าครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายเลยที่คุณทิพย์เองเนี่ยนะคะ
เขามานอนโรงพยาบาลคือเขาก็มานอนนานเป็นพิเศษเลยครั้งนี้
เพราะว่าอาการที่เขาเป็นมันแย่ลงเรื่อยนะคะ
สามีก็พามาส่งปกตินะคะพามาส่งมานอนโรงพยาบาลมาทำเรื่อง
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคุณคุณทิพย์เนี่ยนอนโรงพยาบาลเนี่ย
มันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินสิทธิ์ของเขาอะค่ะ
เราก็ต้องมาพูดคุยกันก่อนมาทำความเข้าใจกันก่อน
ซึ่งปกติทุกครั้งเข้ามาเขาก็มาคุยอยู่แล้วนะคะ
คราวนี้สามีก็พามาก็มาคุยกันปกติก็ไม่มีอะไร
คุณทิพย์เนี่ยเขาจะนอนห้องพิเศษวอร์ดพิเศษก็เป็นปกติของเขาอยู่แล้ว
เราก็ด้วยความที่ว่าเราประทับใจเขาอะเนาะ
เราก็เลยบอกกับน้องพยาบาลว่าเออช่วยดูแลคุณทิพย์กับสามีเขาด้วยนะ
เพราะว่าคราวนี้น่าจะนอนนานอะเพราะว่าคุณหมอเขาบอกแล้วล่ะว่าอาจจะต้องต้องดูแลนานเป็นพิเศษเนี่ยเพราะร่างกาย
เขาไม่ดีเลยรอบนี้ นะคะน้องพยาบาลก็โอเคก็ดูแลกันไปนะคะจนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนะคะ น้องพยาบาลเนี่ยแหละเขาโทรลงมาเขาก็ถามว่า ครับ
เออพี่คะมีเบอร์ของญาติไหม ญาติคุณทิพย์เนี่ย ครับ
เราก็บอกอ้าวก็ติดต่อสามีเขาสิเพราะปกติสามีเขาก็มาดูแลของเขาอยู่ปกติอยู่แล้ว
ก็ติดต่อสามีเขาบอกพี่ติดต่อสามีเขาไม่ได้เลยเป็นอาทิตย์แล้ว

อาทิตย์แล้วไม่คือไม่ติดต่อไม่ได้เลยคือทางโทรศัพท์ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แล้วตอนนี้คนไข้ก็คือแย่มาก
อาการไม่ดีเลยคือเขาอาจจะไม่สบายใจด้วยมีความกังวลมีความเสียใจอะไรก็แล้ว
แต่ที่สามีเขาไม่มาติดต่อไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือไม่ทานข้าวไม่พักผ่อน
เขาก็เลยโอเคเดี๋ยวพี่ติดต่อให้เพราะว่าจริงเขาให้เบอร์พี่สาวกับป้าของเขาไว้แล้วนะคะ
แล้วก็เราก็โทรให้น้องเข้าไปให้น้องเข้าไปติดต่อกันเองนะคะไปคุยกันเอง
ซึ่งปกติคุณทิพย์จะมีคนมาดูแลเพราะว่าสามีเขาจ้างคนมาเฝ้าห้องพิเศษอะเนาะ
แต่คนดูแลเขาไม่รู้เรื่องค่ะก็ไม่รู้เรื่องอะไร
ทีนี้พอโทรไปเนี่ยน้องพยาบาลเนี่ยเขาก็รีบโทรมากระซิบกระซาบเลย
ว่าพี่โทรไปมาแล้วเนี่ยติดต่อพี่สาวเขาได้แล้ว แล้วก็มีเรื่องไม่ค่อยดีด้วย อ่า
ก็เลยบอกทำไมมีเรื่องอะไร เราก็ถามเขาบอกว่าสามีคุณทิพย์เนี่ย
เขาไปกับผู้หญิงคนอื่นแล้ว คือไปตั้งนานแล้วแล้วญาติเขาก็บอกว่า
คือติดต่อแล้วนะคะ เขาอะลาออกจากงาน ยกเลิกเบอร์โทรศัพท์
การติดต่อทุกอย่างติดต่อไม่ได้เลยตอนเนี้ยเพราะว่าพี่สาวเขาไปติดต่อที่ทำงานมา อืม
ก็เลยรู้ว่า แฟนเขาเนี่ยไปกับผู้หญิงคนอื่นไปกับผู้หญิงคนอื่นแล้วนะคะ
ก็คุณทิพย์รู้พี่แจ๊คคุณพอจะเดาออกว่าเขาจะรู้สึกยังไง
รู้อะมีคนไปบอกเขาหรือว่า พี่สาวเขามาค่ะพี่สาวเข้ามาก็ต้องมาบอกน้องสาว
เพราะว่าเขาก็ต้องมาถามอยู่แล้วว่าสามีเขาไปไหนอะไรอย่างนี้พี่ติดต่อได้ไหม
ปรากฏว่าพี่สาวก็ต้องบอกความจริงน้องเพราะว่าคือมันเป็นความจริงพี่แจ๊ค
เราก็คงจะพอคือมันไม่ใช่สำนวนของนิยายนะ
คือมันเขาปล่อยให้ตัวเองอะเฟลล์แล้วก็เสียชีวิต
ไม่รับอะไรเลยคือหมดกำลังใจคือคนพวกเราทุกคนเคยอกหัก
เราก็รู้ว่าเราอกหักเป็นยังไงเนอะนี่เขาป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย

สุดท้ายเขาก็เสียไปนะคะ
ก็ทุกคนเนี่ยเสียใจนะสงสารเขานะ

เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันอะเราก็รู้สึกอะ
แล้วก็หลายคนก็เกลียดสามีคุณทิพย์มากเลย

คือเข้าไปกับที่ผู้หญิงที่ทำงานเขานั่นแหละค่ะ

ตัวจิ๊บเองจิ๊บก็ไปงานศพเขาด้วย
เพราะว่าเราก็ผูกพันกับเขาเนาะ

งานศพไม่มีอะไรเลยก็ปกตินะคะ
แต่แผนกแรกกลุ่มแรกเลยที่
ได้มีเหตุการณ์อย่างคุณทิพย์คือ
เจ้าหน้าที่นิติเวศนะคะจัดการศพแล้วก็พวกเวรเปรย์
ที่จะเข็นรถให้เขาบ่อยๆ
พวกนี้เขามีโชคจากคุณทิพย์ ไม่

พี่มีเบอร์พี่สาวคุณทิพย์ไหมญาติเขามีไหม

ผมได้เงินเยอะเลยจากเขาอะ

คือคงจะโทรไปขอบคุณกันว่าไปบอกว่าเนี่ยนะคะ
ได้โชคได้ลาบก็จะทำบุญให้
ปรากฏว่าตอนที่โทรไปโทรไปด้วยความยินดี
แต่สิ่งที่เขาได้รู้จากพี่สาวคุณทิพย์เนี่ย

เพราะว่าพี่สาวคุณทิพย์เล่าให้น้อง

เขาฝันนะคะเขาฝัน

เขาจะรอสามีเขามารับ
เพราะว่าสามีของเขาเนี่ย

เขาก็ต้องมาพาออกไป

อุ๊ยจะอยู่เหรอก็คือไม่ได้สนใจ

นะคะแต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ย

แก๊งแรกที่เจอเลยคือแก๊งแม่บ้าน
ทั้งชั้นนะคะจะเป็นห้องประชุม

อาคารสถานที่ที่ดูแลอาคาร
เพราะว่ามันจะมีหน่วยงานภายนอกมาขอใช้ห้องประชุมของเราด้วย
ซึ่งห้องประชุมเนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะกระจกใสๆโล่งๆเลย อืม
ข้างจะเป็นระเบียงค่ะระเบียงกว้างเลยแล้วก็มีสวนหย่อม
คือระเบียงเนี้ยเราไว้สำหรับจัดงานสังสรรค์ได้ด้วย
ประตูที่จะเปิดออกไประเบียงก็คือมีประตูเดียวคือประตูจากห้องประชุม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระจกจะเป็นกระจกใสทั้งหมดและมีบ้านปิด
วันนั้นเนี่ยแม่บ้านเนี่ยเขาก็จะมาทำความสะอาดกันตอนกลางคืนประมาณสามสี่ทุ่ม
นะคะ ก็จะมาทำความสะอาดห้องประชุมกัน
ซึ่งวันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุที่เขาเห็นครั้งแรกนี่ก็คือว่าแม่บ้าน
พี่แม่บ้านคนหนึ่งเนี่ยเขาเปิดกระจกเปิดผ้าม่านนะคะเช็ดกระจกเช็ดกระจก
เสร็จแล้วเนี่ยเขาเห็นผู้หญิงคนนึงยืนอยู่ที่ระเบียง หันหลังให้
แกก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะคิดว่าคงจะเป็นหัวหน้าแกหรือว่าเป็นใครสักคนหนึ่งอะ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ออกไปยืนสูบบุหรี่เพราะตรงนั้นมันเป็นระเบียงกว้างนะคะโล่งๆ
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เช็ดต่อไป
แต่พอเขาเดินกลับมาที่สำนักงาน มาเจอหัวหน้าเขาเนี่ย นั่งทำงานอยู่
แกก็ถามว่าพี่เมื่อกี้พี่ได้ออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกไหม
เขาก็บอกว่าเปล่าเขาไม่ได้สูบเพราะว่าเขาเลิกแล้ว
ก็เลยเกิดการเนี่ยจริงนะเนี่ยเมื่อกี้หนูเห็นพี่ออกไปสูบบุหรี่ข้างนอก
ยืนอยู่ตรงระเบียงเขาบอกเขาไม่ได้ออกไปแล้วก็ไม่มีใครออกไปด้วย
ก็มีกันอยู่แค่สามคนเธอสองคนอยู่ในห้องฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันเขาเลยบอกอะงั้นไปดูด้วยกันเนี่ย

ทุกคนก็เอ๊ะหรือจะเป็นคนอื่นที่เขาเปิดประตูเข้ามาตอนที่เรานั่งคุยกันอยู่
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าห้องที่เขานั่งคุยกันอยู่เนี่ย
มันต้องเห็น เป็นทางผ่านใช่คนเข้าคนออกมันต้องเห็น เป็นทางผ่าน
แต่ไม่มีใครเข้าไปแล้วก็ไม่มีใครออกมาจากตรงนั้นเลย
มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไปทางอื่นเพราะมันไม่มีประตู
มันมีทางเดียวเลยคือกระโดดข้ามกำแพงลงระเบียงไป
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปพิสูจน์ไม่ได้นะคะ
ว่าเป็นใครเป็นคนอาจจะเป็นคนก็ได้เราก็คิดในแง่ดีนะคะ
หลังจากนั้นประมาณสี่วัน พี่หัวหน้าแม่บ้านนั่งทำงานอยู่คนเดียว
ประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มนะคะ
ก็นั่งทำงานไปคนเดียวเพราะว่าแก๊งแม่บ้านที่มาทำความสะอาดไปหมดแล้ว

แกบอกว่าแกได้ยินเสียงคนเคาะประตูจากข้างนอก
คือเคาะเพื่อจะให้เปิดประตูให้
แกก็คิดว่าเอ๊ะใครออกไปตอนที่แกเผลอหรือเปล่า
ก็ในใจก็คิดว่าใครออกไปแล้วก็ทำไมไม่เปิดประตูเข้ามาเอง

แกก็เดินออกไปค่ะเดินออกไปดู
คือในใจคิดว่าเดี๋ยวถ้าเจอนะจะด่าซะหน่อยแล้ว
ออกไปก็ไม่รู้จะเปิดจะต้องเคาะทำไมจะให้เราเปิดทำไม
แกก็เดินไปค่ะปรากฏว่าพี่แจ๊คไม่มีคน
ตรงระเบียงกว่าตามองไปไม่มีคนสักคนเดียวเลย

แกก็อยากพิสูจน์นะคะว่าใครมันต้องมีคนเคาะ
เพราะว่าเสียงมันดังเสียงมันกล้องกลางคืนอะเนาะ
แกก็เปิดประตูออกไปค่ะไปเดินดูไม่มีใครเลย

แกบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่แกเจอ

เปิดประตูให้ฉันหน่อยเปิดประตูให้ฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จนแกคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ถามว่ามันปกติไหมมันไม่ปกตินะเพราะมันไม่มีคน
ใครมันจะมาเคาะนะคะก็
เขาก็เกิดการเล่ากันในแก๊งแม่บ้าน

ซึ่งเราเองเนี่ย

ซึ่งปกติเขาจะปล่อยคนไข้มานั่งสวนหย่อมนั่งอะไรได้นะคะก็

แม่บ้านก็แล้วไป

รปภเนี่ยนะคะกลางคืนเนี่ย
เวรกะกลางคืนเนี่ยมันจะมีลุงรปภแก่

จุดที่แกเดินประจำคือหนึ่งสวนหย่อม

ซึ่งมันจะอยู่ติดกับทางเดินที่จะไปลานจอดรถ

กลัวว่าจะมีคนได้รับอันตราย

แกบอกว่ามีอยู่คืนนึงเนี่ยนะคะ
เวลาคล้ายกับที่พี่แม่บ้านเจอเลย

ค่ะพี่แจ๊คเดินอยู่ในในสวนยอม
แกก็เอ้ยใครปล่อยคนไข้ออกมา

แกก็จะรีบเดินไปเดินไปดูนะคะ

แต่ว่าในระหว่างที่แกเดินไปเนี่ย

เห็นเดินเดินอยู่ในยืนอยู่ในสวนหย่อม

แกก็วอวอหารอปภในตึก

ว่ามีคนไข้ในวอร์ดออกมาหรือเปล่า

ไม่มีคนไม่มีคนเลย

เพราะมันโล่งแล้วก็ไฟสว่าง
แกก็เข้าไปเดินหานะคะว่า

ปรากฏว่าตรงนั้นไม่มีคนเลยพี่แจ๊ค
แล้วไม่ใช่ลุงคนนี้คนเดียวที่เห็น
คนที่เข้าเวรช่วงเวลานี้ทุกคนเห็นเหมือนกันทุกคน

เขาบอกเช้าเนี่ยแกแต่เช้าเลย
แกก็บอกคุณจิ๊บคุณจิ๊บ
เมื่อคืนลุงเห็นคนไข้ลงมาเดินที่สวนหย่อมอีกแล้ว
ก็บอกว่าคนไข้คนไข้วอร์ดไหนอะลุงบอกไม่รู้เหมือนกัน

เจอกันสองสามสองสามเวรสองสามวันแล้วเนี่ย
มีคนพูดอะเออคือจะใช่หรือเปล่า
เพราะเขาก็รู้ว่าเราสนิทกับคือคุณทิพย์

คือเขาก็คงไม่มาเดินหรอก
กลับบ้านไปแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็เสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขารับกลับบ้านหรือว่าแต่ลุงได้

แต่ว่าข่าวนี้ดังมีคนพูดถึง คือคุณทิพย์เนี่ย

คุณทิพย์พี่แจ๊คครับเขาจะรู้กันอืมซึ่งปกติแล้วเนี่ยมัน
เป็นไปได้เพราะว่าเวลาที่เขายังอยู่นะคะช่วงที่เขาแข็งแรงดี
แล้วสามีเขามาดูแลเนี่ยเขาจะพากันมานั่งเล่นที่นี่
เขาก็จะอยู่ในที่ที่เขาเคยมาเคยอยู่ก็จะมีคนเห็น
ส่วนเหตุการณ์ที่จิ๊บเจอกับตัวเองเลยนะคะ
วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่เจอกับน้องสองคน

ตรงจุดที่เราไปเอาบัตรไปเสียบสแกนกัน

มันก็จะเป็นห้องคือห้องที่มันมีทางเดินผ่าน
แต่ว่าก็ไม่มีไม่มีคนทั่วไปเดินผ่านจะมีแต่พนักงานที่เดินเข้าไปนะคะ
เราก็ไปสแกนสแกนบัตรกันก็เดินคุยกันไป
เสร็จแล้วเนี่ยน้องที่ที่ไปด้วยกันเขาก็หันมามอง
เขาบอกว่าพี่พี่ได้ยินเสียงคนร้องไห้ไหม

จริงนะพี่หนูได้ยินเสียงคนร้องไห้แบบ
ร้องไห้แบบดังมากเลยพี่

เดี๋ยวหนูเดินเข้าไปดูเนี่ยมันเขาก็ชี้ไปนะคะว่าเนี่ยได้ยินเสียงตรงนี้

ปรากฏว่าไม่มีคนพี่แจ๊คแต่น้องบอกว่าน้องได้ยินจริง

บอกแต่หนูได้ยินนะพี่มันก็ยังไม่เลิกนะคะ
เขาร้องเหมือนแบบสะอึกสะอื้นเสียใจมาก

ว่ามีใครเสียชีวิตมีใครเดสในโซนแดงหรือเปล่า
เผื่อญาติเขาจะมาแอบร้องห่มร้องไห้เนอะ
ปรากฏว่ากลับไปที่ห้องนะคะพี่แจ๊คเราก็โทร
ถามห้องฉุกเฉินว่ามีคนเดทที่โซนแดงไหมเที่ยงคืน
ไม่มีวันนี้ไม่มีคนไข้เดทเลยนะคะ
อะโอเคน้องบอกแต่หนูได้ยินจริงบอกไม่เป็นไร
เผื่อว่ามีคนเสียชีวิตแล้วญาติเขารู้เขาก็ร้องไห้ใช่ไหม
ไม่มีใครเสียชีวิตเลยตอนเที่ยงคืนหรือก่อนหน้านั้นไม่มี
แต่น้องได้ยินเสียงคนร้องไห้
แล้วก็เสียงคนร้องไห้เนี่ยนะคะ
ไม่ได้ยินไม่ใช่ว่าได้ยินเฉพาะตรงนี้
มีน้องพยาบาลที่มาใหม่เหมือนกัน
เขาก็บอกว่าที่วอร์ดท้ายท้ายวอร์ดอะ
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ประจำ

เป็นซอกเก็บพวกเก็บของอะไรของเขาอะค่ะ

เขาก็คิดว่าแม่บ้านทะเลาะกับแฟน

เขาก็จะเดินไปดูก็คือกลัวก็จะเดินไปถามอะค่ะว่า
โอเคมีมีคนมานั่งตรงนั้นไหม
ปรากฏว่าพอไปถึงมีแต่ไม้ไม้ถูพื้นนะคะ

พยาบาลเก่าที่ที่เขาเคยรับเคสคุณทิพย์นะคะ

ก็จะถูกห้ามจากจากหัวหน้าวอร์ดว่า

เพราะว่าทุกคนมีความเชื่อว่า

ซึ่งถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนพี่แจ๊ค
เขาก็จะคิดว่าเป็นคนไข้คนอื่น

แล้วยิ่งเรื่องที่น้องเวรเปย์มาคุยกันว่า

สำหรับคนที่อยู่เก่าแก่เขาก็จะรู้กันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมีคนเห็นคุณทิพย์เนี่ยตามที่ต่างๆนั่งระเบียงชั้นหกไอ้ลานชั้นหกบ่อยสุด สวนหย่อมบ่อยสุด ครับ อืม

รอปภที่เดินตรวจอยู่ข้างนอกอะ

เห็นผู้หญิงยืนอยู่ที่ระเบียงชั้นหก

คือเหมือนมันเป็นข้อพิสูจน์อะค่ะพี่แจ๊ค

คือเขาพูดแล้วว่าเขาจะอยู่ที่นี่
คือด้วยด้วยจิตสุดท้ายของเขาอะ
เขาคิดว่าสามีต้องมารับ
ยังไงสามีก็ต้องมารับเขาออกไป อืม
ถามว่าทุกวันนี้ผ่านมาหกปีแล้ว

คือหมายถึงว่าตัวสามีก็ไม่เคย

ใช่จิ๊บมีความรู้สึกว่าเขาใจร้ายมากนะคะ
คือยังไงยังไงคุณทิพย์เขาก็ต้องเสียอยู่แล้ว

ไม่น่าจะไปไปเร็วขนาดนี้

แล้วก็จิตของคนเขาน่าสงสาร
คุณทิพย์เนี่ยเข้ามาด้วยความหวังว่า
เขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกสักหน่อย

แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าสามีเขาเนี่ย

ด้วยด้วยความรู้สึกว่าเขาต้องรอ

เราก็ยังติดตามเรื่องของเขาอยู่นะ
ก็ยังถามอยู่ว่าเออมีใครได้เห็นเขาไหม
ปรากฏว่าล่าสุดนะคะ

เป็นคนเนี่ยยืนอยู่ชั้นชั้นสอง

เอาอะไรมาปิดไม่ให้คนขึ้นไปอยู่ แล้ว อืมอืมอืม

ยืนอยู่เฉยนิ่ง
แต่ทุกคนคือรู้ว่าเป็นเขาแน่

ไม่ว่าเวลามันจะผ่านมานานขนาดไหนก็แล้ว
แต่ผมว่าเรื่องของใจคนนะ
เรื่องพวกนี้มันคือเรื่องของวังวล

เรื่องของการพัดพลากจากกันไปแบบ
ไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่

มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้แหละครับ
ผมว่าเดี๋ยวมันจะค่อยแปรผัน
กลายเป็นความอาฆาตหรือเปล่าก็ไม่รู้

คือคนเรามันมีจิตใจที่สามารถที่จะเปลี่ยนกันได้

อยู่ที่ว่าเขาจะสามารถลดละเลิกวังวลในจิตใจของเขา

และนั่นแหละคือเวลาของเขาที่เขาจะต้องหลุดพ้นไปจากตรงนั้น
แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขายังคงวนเวียนอยู่อย่างนั้น

เหมือนจะเป็นการวนเวียนรอแบบใจจดใจจ่ออะไรอย่างนั้นอยู่
ผมว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมของแต่ละคนแล้ว
อย่างหนึ่งนะคะที่ที่เราอยากจะฝากเอาไว้
ก็คือว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าจะเกิดความรู้สึกใดๆอะไรก็ตามนะคะ
ถ้าเป็นเป็นความทุกข์เนี่ยเราต้องให้อภัย
ให้อภัยไปเพราะว่าคือเราไม่อยากจะไปติดกับใคร
ถ้าเราไม่ให้อภัยเขาเราก็จะติดอยู่กับเขาอยู่แบบนั้น
ก็เหมือนกับคุณทิพย์เนี่ยเขาไม่ปล่อยวางเรื่องสามีตอนที่เขาเสียชีวิตไป
เขาก็เลยต้องติดอยู่ที่นี่จะไปในที่ที่เขาควรไปก็ไม่ได้
ก็ต้องมาอยู่กับพวกเราอยู่ที่นี่
ถามว่าพวกเราเนี่ยอยากจะอยู่กับเขาไหม
เราไม่อยากอยู่หรอกค่ะเราก็อยากให้เขาไป
แต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องติดอยู่ที่นี่เหมือนกัน
เอาละครับคุณผู้ชมผู้ฟังฟังแล้วก็อยู่ที่ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณของแต่ละท่านก็แล้วกันนะครับ
แต่ในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราครับขอบคุณแขกรับเชิญท่านนี้ด้วย

และในวันศุกร์หน้าครับเราจะกลับมาเจอมาเจอกันใหม่
มาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเหมือนเดิม
วันนี้เราทั้งหมดทีมงานครับผมคุณจิ๊บเอง
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกนะครับ
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่วันศุกร์หน้า
วันนี้ไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ